ที่เราบอกว่ามาอ่านอีกรอบแล้วมาเจอบรรยากาศแบบนี้ก็ยิ่งเศร้าเข้าไปใหญ่
จากเหตุการณ์ที่จำได้ไหมคะว่าที่เจ้าสาวที่ตัวเจ้าบ่าวคุณอ้ำ
กำลังขับรถไปหน้าบริเวณโรงงานแล้วจะไปรับแฟนสาวระหว่าง
นั้นมีรถพ่วงคือพุ่งมาชนจนรถของคุณอ้ำเนี่ยว่าที่เจ้าบ่าวสะบัดแล้วกลายเป็นไปชนแฟนสาวจน เสียชีวิตนี่ฮะ
แล้วก็คือมันเป็นเรื่องเศร้าสลดที่สองคนเขากำลังจะแต่งงานกันในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ด้วย
กลายเป็นจากงานวิวาต้องกลับมาจัดงานศพแทนนะคะ
โดยการจัดงานศพนะคะของนางสาวนัฐการสุดคงค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เราบอกแหละว่าเสียชีวิตนะคะแบบกระทันหัน
คือทางด้านของ หลังเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมคะ
มีการจัดตั้งพิธีบำเพ็ญกุศลมาสามคืน
อันนี้ก็เป็นภาพที่ย้อนไปให้ดูวันที่เกิดเหตุแล้วก็เข้าไปกอดศพเจ้าสาวนะคะ คือ
บ่ายเนี่ยจะมีการจัดพิธีฌาปนกิจ ที่วัดภูกระดึงพัฒนาค่ะวัดศรีภูกระดึงพัฒนาที่เลยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้า
ครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยมากันเยอะเลยนะคะ
มาทำบุญถวายพระทหารพระสงฆ์หกรูป
แล้วก็มีการอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย
ในงานเนี่ยก็นำชุดเจ้าสาวสีขาว
มีรองเท้าสีขาวมาวางไว้นะคะเป็นรูปภาพหน้าศพ
หน้าโรงศพเนี่ยก็จะเป็นภาพถ่ายพรีเวดดิ้งอะค่ะคุณบุ๊ค เต็มไปหมดเลย
แบบนี้แหละค่ะก็ยิ่งทำให้คนที่มางานเนี่ย
เกิดความเศร้าโศกเสียใจนะคะ คือเป็นภาพถ่ายพรีเวดดิ้ง

หลายคนเห็นแล้วสะเทือนใจมากๆค่ะ
อืมนี่แหละนะคะทางด้านของคุณอ้ำเนี่ยนายชลทิศนะคะ
แฟนของผู้ตายก็มีสีหน้าที่เศร้าหมองอย่างเห็นได้ชัดแล้วค่ะ
บางช่วงเนี่ยญาติก็ต้องเข้ามากอดปลอบใจ
เพราะว่าเห็นไหมคะคุณคือเจ้าตัวยังคงร้องไห้อยู่เลย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้แล้วนะฮะ
จะมีพิธีชาปนกิจจะเผาร่างแล้วนะครับ
ใช่ค่ะจะมีการเคลื่อนศพนะคะขึ้นเมน
แล้วก็ทำการชาปนกิจในเวลาบ่ายสามโมงนะ
ก็จะมีการจัดสถานที่ประดับดอกไม้ไว้อย่างเรียบง่าย
จะมีรูปผงสีขาวสี่ตัวค่ะ

สื่อความหมายถึงการส่งดวงวิญญาณขึ้นสวรรค์
บรรยากาศภายในงานก็ยังอยู่ในบรรยากาศที่เศร้าโศกเสียใจ
ของคนที่หลายคนรักคุณนัทเป็นอย่างมากนะคะ